เพราะว่าเมื่อวานนัดเปิดสนามจบไปหนึ่งคู่แล้ว
ก็หนองบัวเนี่ยนะครับเอาชนะทางโคราชไปได้
แต่วันนี้จะเตะกันสี่คู่นะครับ
ซึ่งก็มีไฮไลท์สำคัญของบรรดาทีมใหญ่
โดยเฉพาะเมืองทองเองนะครับลงสนามแล้วก็มีบุรีรำด้วย
อืมก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ก็ถือว่าฟอร์มที่ดีเลยนะครับ
สำหรับน้องใหม่หนองบัวใช่ครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าจัดเต็ม
ก็ลงแข่งขันด้วยกันสี่คู่นะครับไฮไลท์ก็อยู่ที่อย่างที่พี่เจบอกไปก็คือ
บุรีรัมยูไนเต็ดนะครับก็จะเปิดช้างอารีน่าพบกับสุพรรณบุรีนะครับ
แต่ว่าบุรีรำเนี่ยถือว่ามีสถิติที่เหนือกว่าสุพรรณบุรีเป็นอย่างมากเลยนะครับ
เพราะว่า สิบหก นัดที่ผ่านมาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสาม ไม่เคยแพ้ให้กับสุพรรณบุรีเลยนะครับ
ชนะไปถึง เก้า นัด แล้วก็เสมอ เจ็ด นัด ที่สำคัญครับยังยิงได้ถึง ยี่สิบหก ประตูนะครับ
จากนี้ในฐานะที่เล่นในบ้าน แปด นัด ก็ยังชนะถึง ห้า นัด แล้วก็เสมอ สาม นัดนะครับ
ส่วนสถิติการลงนัดเปิดสนามนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบ
แพ้คู่แข่งไปเพียงหนึ่งนัดเท่านั้นนะครับในเกมที่บุกไปแพ้ให้กับโปรลิสเทโล
ศูนย์ต่อหนึ่งเมื่อฤดูการที่ผ่านมานะครับ ส่วนสุพรรณบุรีเนี่ยต้องบอกว่า
ชนะคู่แข่งเพียงแค่นัดแรกเพียงนัดเดียวเท่านั้นในเกมที่เปิดบ้านชนะไทย
ฤดูการที่แล้วเองก็เกือบที่จะตกชั้นด้วย

ส่วนใหญ่จะกลับไปเล่นในบ้านตัวเองแล้ว

ก็แล้วแต่ข้อกำหนดของแต่ละพื้นที่

เสียดาเลกองหน้าบราซิลไปให้กับราชบุรี

กลับมาจากสัญญายืมตัวของการท่าเรือ
แล้วก็มีธีรพลเยอะเย้ยมาเติมเต็มด้วยนะครับ

มีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินด้วย

คือสิบเอ็ดคนเปลี่ยนเกือบออกหมดเลยครับ

การพบกันสามฤดูการหลังสุดของไทยลีกทั้งคู่เนี่ย
เจอกันหกครั้งประจวบชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง
คู่นี้เนี่ยกลายเป็นประจวบที่สถิติดีกว่าเมืองทองนะครับ
ครับ ต้องรอลุ้นกันนะครับว่า
พีทีประจวบนั้นจะ ทำผลงานได้ดีไหม

เย็นวันนี้ครับสิบแปดนาฬิกาหรือว่าหกโมงเย็นนะครับ

แล้วก็ทุ่มหนึ่งอีกคู่หนึ่งนะครับ